ของหนุ่มฮันอิสริยะแล้วก็สาวไอซ์ปรีชยากันบ้างนะคะ
ลดสถานะเหลือเพียงแค่พี่น้องกันเท่านั้น
ส่วนสาเหตุหนุ่มฮั่นเขายืนยันนั่งยันนอนยันเลยด้วยว่า
ไม่เกี่ยวข้องกับมือที่สามอย่างแน่นอนค่ะ
นักร้องนักแสดงหนุ่มฮันอิสริยะ
ออกมายอมรับว่าลดสถานะความสัมพันธ์กับนักแสดงสาวไอซ์ปรีชยา

โดยเจ้าตัวเผยว่าเป็นการตัดสินใจร่วมกัน

ส่วนประเด็นที่ฝ่ายหญิงไปทานข้าวกับหนุ่มคนใหม่นั้น

แต่ขอยืนยันว่าถ้ายังไม่เห็นกับตาก็ยังไม่ขอปักใจเชื่อ
พร้อมกับบอกว่าตอนนี้ก็ยังมีพูดคุยกันบ้าง

ซึ่งเจ้าตัวก็ยินดีหากอีกฝ่ายมีคนใหม่เข้ามาดูแล
แค่ขอให้เป็นคนดีก็พอค่ะ
มันมีส่วนของความไม่เข้าใจกันอะไรอย่างนี้

การที่เรามีสเปสอะไรอย่างนี้มีพื้นที่ส่วนตัวให้ได้คิดอะไรบ้าง

มันมันอาจจะมีบางอย่างมันก็ไม่ถูกใจอะไรอย่างนี้
ไม่ทราบครับเพิ่งรู้เหมือนกันครับ
ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างนี้ก็ไม่แน่อาจจะเป็นเพื่อนเขาก็ได้อะไรอย่างนี้ครับ
หรือว่าถ้าเกิดเขามีความสุขดีแล้วอะไรอย่างนี้ก็

ผมกับน้องอะไรอย่างนี้ไม่ได้มีเรื่องของบุคคลที่สามครับผม
ก็คงเป็นในเรื่องส่วนตัวมากกว่า
ผมก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่ออะไร
เพราะว่าทุกอย่างมันก็ยังไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเอง
พูดคุยกันได้เหมือนเดิมครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไร
การที่ผมออกมาพูดตรงนี้ไม่ใช่แบบว่าเราดีแต่พูดหรือว่าอะไร

แต่ว่าเรารู้ว่ายังมีคนที่รักพวกเราอยู่อะไรอย่างนี้ครับผม

มันเป็นแบบนี้นะเป็นแบบนั้นนะแต่ หนุ่มฮั่นเขาก็ค่อนข้างที่จะเครียดเพราะว่าก่อนหน้านี้ เนี่ยถูกโจมตีเยอะตั้งแต่ เปิดตัวคบหาดูใจกับสาวไอซ์ไง อะก็ ไม่เป็นไรให้กำลังใจกันไปนะคะหนุ่มฮั่น เพื่อนๆคะถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง ค่ะ อืม ค่ะ คุณและรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย แล้ว คุณจะไม่ พลาดชม รายการดีๆแล้วคุณจะไม่พลาดชม รายการ ดีๆ